ยากเมื่อกว่าจะทำได้ไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวมันถ่ายเยอะ หาข้อบกพร่องอะไรอีกอะ เอา เข้ามาดู

ท่านนายก ปุ๋ยนมวัว
ฮอร์โมนไข่ จุลินทรีย์หน่อกล้วย แล้วกากน้ำตาล ฮอร์โมนไข่
สีไม่ให้เพลงมันส่งอะ มันสีมันเหมือนไอ้นี่เกินไปสี อ๋อ อ๋อเหรอครับเหรอครับ
สีดำๆสีไม่น่ากินอะ มีฮอร์โมนไข่ครับท่านนายก
ครับถูกแล้วครับผมหมายจะการได้ มาจากระบบชลประทานที่มาจากของเดิม แล้วบริหารการให้มันพอเพียงไปแรงหน้าเออ ไปกันอะไรสามบาท
ลดประมาณหน่อยสองบาท ไม่มีกำลัง
ใจไง อันนี้เป็นปันผลไปแล้ว แต่ราคาต่ำกว่าข้างนอก

ไปขายนั้นได้สองอย่างคือขายกับใช้เอง
ไอ้หัวสั่งมาแล้วนะ ว่า ไม่ไหวหรอก น้ำ ไม่มี แล้วก็ก่อนจำนำข้าวอะไรเปล่า ไม่ไหว ไม่ไหว น้ำไม่ค่อยมีก็เลย หันมาทำตรงนี้ค่ะ
เท่าไหร่เอาแล้วได้ ก็จะได้อะ อันนี้กล้วย ทำอะไรได้กล้วย ไม่กล้วยหรอกไม่มีอะไรกล้วยเลย ทำงานเป็นรัฐบาลนี่มีอะไรกล้วยอยู่แล้ว
ถึงได้อะผู้สูงอายุไม่ของห้องเพื่อน สังคมผู้สูงอายุ ทำไง ค่ะ
จะมีเงินรัฐบาลจะมีเงินมาดูแลเวลาเราแก่
ยังไม่มี มันจะเพิ่มขึ้นจาก

คนในใบรายงานอย่างเงี้ยไม่แต่งงานเพราะมันเรื่องมาก
ครับขออีกทีครับ ใช่ค่ะ เอาสาระสาระ มาดิมาดิมาทำมา มาลองดูมา
เลี้ยงครับท่านนายเวลาเวลาน้ำเยอะๆนะ เวลาเขาใช่ไหมแล้วเราก็แบ่ง

จัดการน้ำได้ไปตรงนี้ปลูกข้าวน้ำมากหน่อย
นี่ปลูกถั่วนี่ปลูกมันจะได้ไม่เกินความต้องการ
วันนี้เอาไว้ท่านนายกดู รู้ไหมว่าถั่วดีราคาเป็นยังไง ราคาโลกิโลกรัมละสามสิบ
ถั่วคุณภาพดีเป็นยังไง นี่ราคามันจะดีคือหนึ่งไม่ใช้สารเคมี อืมสอง อายุมันพอดีที่มันไม่ฝ่อไม่บานไม่เข้าใจป่ะ ใช่ค่ะ ต้องต้องปลูกแบบปลอด

เข้าปากเลย เดี๋ยวรอเดี๋ยว ปลูกต้นไม้ แต่มันยังจำรสชาติได้อยู่ แต่นี่

กินแล้วค่ะ ค่ะ

สยามเหรอแล้วเป็นของบ้านเราหรือเอามาจากข้างนอก เป็นได้พันธุ์มา
เกษตรเหรอ มาอะไรอะไรมาให้มา ดู ครับ ครับ เอามาโตแค่ไหน ครับ เดี๋ยวหน้าออกลูกมาทันเปล่า

ไหม
มาแล้วมาแล้วครับ
ไม่ได้ทำนาน
เกินเลย
ถ้านะเดี๋ยวไปยืนเข้าแถวหน้า
จัดระเบียบที่ไอ้คน ไอ้ลูกเพลงกระโปรง
ไม่ใช่ข้าทำเองหรือไปสั่งโรงงาน
แล้ว คำว่าเอกลักษณ์มันต้องมีสินค้าเอกลักษณ์
ดอกไม้ประจำถิ่นคืออะไร เขียน story ดิมา
นี่ลายดอกเถลามายังไง ราคาเพิ่มยี่สิบบาท
เปล่า เออ แล้วเตรียมขายฝรั่งด้วยไหม เตรียมยังไง เตรียมครับผม
ฝรั่งชอบอะไร ใช่ฝรั่งมันชอบแบบไหนพวกที่เป็นลายดอกไม้ อ่าแล้วแต่สีครับบางแล้วแต่ประเภท
เนี่ยยุโรปเขาชอบที่อังกฤษเขาชอบ เวลาไปดู ไปดูสินค้าที่มีเอกลักษณ์นะเขาจะเลือกอะไรที่เป็นของเขาอะใกล้ๆของเขาแต่รูปร่าง โทรศัพท์ครับโทรศัพท์ มือถือ
เหมือนของไทยแต่ลายดอกไม้มันของเขา นี่มันต้องมองตลาดภายใน
นอกด้วยเข้าใจไหมนะเออ ก็จะมีทั้งกะลา ไม่ได้ตัวแล้วเดี๋ยวก็เขียนให้มันง่าย
ที่เวลาจะโฆษณาเขาอันนี้เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นดีเป็นสุขอะไรอย่างเงี้ย นั่นเขาเรียกว่าสร้าง story
ไม่ใช่สตรอเบอรี่นะ มันแล้วบอกรู้รู้ไหมสตอรี่ขอสตรอเบอ
ค่ะ story เรื่องราว เรื่องเล่าขาน แล้วมันทำ
ให้ราคาถูกขึ้นเข้าใจไหม เธอ เคยไปญี่ปุ่นเปล่า ไม่ทำไมไม่ดูมั้งล่ะ สินค้านิดนึงอะ เคยค่ะท่าน
กล่องเบ้อเร่อเลยแล้วแพงตรงกล่องนั่นแหละข้างในเปิดไปก๋วยเตี๋ยว แต่เขียน ค่ะ
มาจากนี่จากโน่นเขาไฟโน่นเขานี่
จ้า ขายอะไรขายไม่ได้ อ่างั้นสบายแล้ว
ก็อยากได้ขายเยอะ
สร้างสังคมที่มัน เขาเรียกอะไร
เอาเลย ได้ครับ นี่ไปก่อน ถ้าวันหน้าเกิดน้ำมันเยอะ
ได้ แล้วมันดีขึ้นไหม อะไร คุณแจ๊ค แล้ว
ยัง เหรอ ถ้าวันละพันเงินแสนกี่วันหมด ร้อยวัน ร้อยวัน
วัน เอ่อ ต้องทำบัญชีเนี่ยมันต้องมาสู่การรู้การ
จากบัญชี ค่าใช้จ่ายของกลุ่มค่าใช้จ่ายของ
ได้เพิ่มตรงไหนได้ แล้วจะถือว่าเออนี่มีอนาคตถ้า
คุณคิดแต่ผลิตคุณคิดแต่ขายแต่และค่า
เท่าไหร่รู้ไหม อนาคต
เออ ไม่งั้น ถ้าคุณขายไม่ได้คุณใช้หนี้เขาไม่ได้มันกว่าหน้า
หนี้อะไร นี่อะไร เอ็น พี แอล ไงไปแล้ว เพราะไม่มีเงินส่งเขา
มาทั้งหมด
ที่ไหนบ้าง เกษตรแปลงใหญ่ แล้วคุณก็แบ่ง
ตรงไหนมีน้ำข้าวไหนไม่มีน้ำปลูกมันได้แลกเปลี่ยน
ไม่ใช่ทุกคนทำข้าวเหมือนกันหมดน้ำก็ไม่พอขาดทุนก็ขาดทุน แล้วกู้มาเนี่ยทำเนี่ย
เมืองอัศวินธรรมดาคือสถานที่สุดท้ายของเมืองอัศวินธรรมดา
ตอนเต็มที่ ตอนนี้ตอนนี้น้ำมัน
ยกมาเลย คุณมาหาจากคณะช่วยผมจัดการ
เมืองอัศวินธรรมดาคือสถานที่สุดท้ายของเมืองอัศวินธรรมดา
เพื่อมา
คืออะไรผมต้องทำให้ท่านมากขึ้น นะแต่ทั้ง
ด้วยภาวะปัจจัยหลายอย่างหลายประการ ความเข้มแข็งของเรา
นั้นอยู่ที่พวกเราทุกคนนะครับ วันนี้เป็นส่วนหนึ่งของทีมประชา
รัฐข้างบน นะ เดี๋ยวจะมีทีมข้างล่างคือนั่งข้างล่าง
เนี่ยประชารัฐข้างล่าง ถ้าข้างบนทำข้างล่างไม่ทำไป
ไม่ได้ นะเดี๋ยวผมให้รองนายกฝ่ายเศรษฐกิจเนี่ยว่าในภาพของเศรษฐกิจนะ
เชื่อมโยงอะไรนิดหน่อยนะครับ จากนั้นก็จะเป็นมหาดไทยมั้งนะ
เจ้าของดูแลพื้นที่ดูแลประชาชนสามก็คือรัฐมนตรีเกษตร นะ
กำลังแก้ปัญหามาหัวเป็นน็อตอยู่เนี่ยสองปีมาแล้ว ท้ายสุด
นี่คือกระทรวงทรัพย์จะแก้ปัญหาเรื่องที่ดินเรื่องป่าเรื่องนะแล้วก็ทั้งหมดนี้
เป็นคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำด้วยผมเป็นประธาน
จะต้องแก้ทั้งน้ำทั้งที่ดินทั้งต่างเยอะแยะหมด แก้ชิ้นเดียวแล้วจบมัน
จบไม่ได้นะครับ ถ้าแก้มันจบอะแก้เรื่องราคาอย่างเดียวมันไปอย่างอื่นหมดอะนะ
เย็นข้างล่างนั่นคืออะไร ธกส ใครอะ ออมสินอะไรทั้งหมด
ของรัฐบาลมีหมดอะธกสออมสิน
ทพวท้องถิ่นกองทุน นั่นแหละ
คือการรับการทรัพย์ของท่านที่มีอยู่นะครับ
แต่มันใช้ที่เดียวไม่ได้ มันต้องใช้กับ
คนเจ็ดสิบล้านคนนั่นคือปัญหาของผมเข้าใจไหม นะช่วยกันคิดแบบที่ผมคิดเนี่ยมันจะ
ถูกผมไม่รู้อะ แต่มันก็น่าจะไม่ผิดอะนะ ต่อไปครับเชิญท่านรอง
ยก เขาเปิดให้ผมไปแล้วไงเปิดให้ท่านไง พี่น้อง เกษตรกรที่เคารพทุกท่าน ต้องขอบพระคุณนะครับที่วันนี้กรุณาสละเวลามาต้อนรับ
ก่อน

วันนี้พวกเราทุกคนนะครับ เข้าใจถึงความยากลำบาก
ตระหนักดีถึงความทุกข์ยาก ของพี่น้องเกษตรกร
เพราะลำพังก็ยากจนอยู่แล้ว มาปีนี้ปีหน้า
ราคาสินค้ามันก็ตกต่ำเพราะว่าราคาน้ำมัน มันตกทั่วโลก
ราคาสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยมันตามราคาน้ำมัน
เมื่อราคามันตกทั้งโลก เกษตรกรทั้งโลก
ลำบากไม่ใช่เฉพาะพวกเรา แต่แม้กระนั้นก็ดี
แต่มันไม่ได้ดั่งใจไม่ทันกาลเวลา
แต่มากกว่านั้นทุกคนก็พยายามเต็มที่

สิ่งที่รัฐบาลพยายามช่วย
ก็คือลงไปช่วยชดเชย

ที่จะลงไปช่วยชาวบ้าน
ช่วยพี่น้องเกษตรกร แต่ในบางครั้ง การช่วยเหลือจำนวนมากขั้นตอนมันมาก
ก็อาจจะช้าไปบ้าง แต่ท่านรัฐมนตรีนั้นท่านเข้าใจดีและพยายามเร่งอยู่ทุกวันนี้
ก็หมายความว่าให้ชาวบ้านช่วยกันเอง ผ่านมาทางกองทุนหมู่บ้าน
กองทุนหมู่บ้านนั้นเป็นเครื่องมือของรัฐะ เครื่องมือของทุกรัฐบาล
ไม่ใช่เครื่องมือของพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง
ผมเป็นคนที่มีส่วนร่วมในการก่อตั้งกองทุนหมู่บ้านเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว
แต่ไม่ต้องการให้พรรคการเมืองใดมาเคลมว่าเป็นของพรรคการเมืองเหล่านั้น
กลไกที่ดีช่วยคนยากจนได้
มันต้องเป็นกลไกเครื่องมือของรัฐบาล ที่ช่วยเหลือคนไทยทุกคน
กองทุนหมู่บ้านลงไปแล้ว หกหมื่น ล้าน ผ่านสินเชื่อของธนาคาร
ผมเชื่อว่าเม็ดเงินส่วนใหญ่ลงไปถึงข้างล่างแล้ว

ท่านนายกบอกว่า สิ่งที่เราจะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนั้น ไม่ใช่แค่ ว่าเอาเงินไปแจก ครับผม
เราต้องการรดน้ำที่ราก ไม่ได้ต้องการรดน้ำที่ใบ
ต้องการให้รากนั้น แข็ง แรง เราให้ ผลผลิต ภาพ
เพื่อว่าพี่น้องต่อไปในอนาคตข้างหน้าจะได้มีความเข้มแข็ง

ไม่ใช่ว่าขายแต่สินค้าราคาถูก
รอ ให้ปีไหนมีน้ำ ก็ปลูกได้ดีสามจีสี่จี ใช้ไม่ได้
ปีไหนไม่มีน้ำก็ปลูกไม่ได้ดี
ชีวิตมันขึ้นอยู่กับธรรมชาติอย่างเดียวนั้นไม่ได้

อะไรได้บ้างเพิ่มรายได้ได้อย่างไรท่านเห็นตัวอย่างขึ้นมาตั้งอยู่แล้ว
ลำพังปลูกข้าวอย่างเดียว ราคามันตก ถ้าไม่ทำอะไรเลยมันก็จน
ปลูกยางอย่างเดียวไม่ทำอะไรราคาตกท่านก็แย่
สิ่งที่ต้องทำคืออะไร สักครู่ท่านรัฐมนตรีเกษตรก็จะมากล่าว

ประชารัฐใช่ไหม เมื่อกี้ผมไปว่าประชารัฐข้างล่างแล้ว อันนี้เราอยู่ประชารัฐแบบร่วมมือกับรัฐบาล นะครับ